ทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ
เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายนะคะที่กรกตประกาศว่าให้มีการสมัคร
สอสอแบบแบ่งเขตสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
แล้วก็ยื่นรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพักการเมือง
ก็มีความพร้อมในการเลือกตั้งมีการทำโปรแกรมในการรณรงค์
ว่าคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะอะไรแบบนี้
กฎกติกาในครั้งนี้เป็นยังไงเพราะว่าแตกต่างจากครั้งก่อนนะคะ
วันนี้กรกตก็ได้มีการสรุปด้วยนะคะสำหรับจำนวนการสมัครนะคะ
แล้วอย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละค่ะอันนี้เป็นในส่วนของการสมัคร
ก็ต้องมีการพิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติก่อน
เดี๋ยวสิบห้ากุมภาพันธ์กรกตจะมีการประกาศรับรองอีกทีนะคะ
กรกตสรุปยอดการรับสมัครสอสออย่างไม่เป็นทางการนะคะ
พบว่ามีพักการเมืองส่งผู้สมัครในระบบเขตแปดสิบพัก
จริงแล้วมีร้อยกว่าพัก นะคะผู้สมัคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ใช่
อันนี้คือเขตเลือกตั้งทั่วประเทศอันนี้ คือเขตใช่ค่ะ
ส่วนบัญชีรายชื่อค่ะ ตรงนี้มีได้สามร้อยห้าสิบคน
ใช่ค่ะแต่สมัคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนค่ะ
ส่วนบัญชีรายชื่อมี เจ็ดสิบสอง พรรคนะคะ ผู้สมัคร สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด คน ครับ
ตรงนี้ก็มีได้ร้อยห้าสิบคนในสภานะคะ ใช่ ค่ะ โอ้โหสัดส่วนหารมาในการต่อสู้ แข่งขัน ครับ
ดังนั้นก็น่าจะคึกคักนะคะทีนี้ในจำนวนนี้ค่ะมีสามสิบสามพรรคการเมือง
ที่เสนอบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรี มีบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อทั้งสิ้นรวมของทุกพรรคนะคะ ครับ
คนเพราะบางพักส่งคนเดียวบางพักส่งครบสามคนเลยนะคะ
ซึ่งมีได้แค่หนึ่งคนใช่ค่ะก็แต่ละพักส่งกี่คนก็ได้แต่ไม่เกิน๓
เราก็เลยขึ้นหน้าจอให้ดูตอนนี้นะคะว่าแต่ละพักส่งใครบ้าง
ไทยรักษาชาติเสนอพระนามทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดี
ท่านจบการศึกษาระดับมัธยมโรงเรียนจิตรดานะคะ
ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์ สาขาชีวเคมี เอ็ม ไอ ที นะคะ มหาวิทยาลัยดังมาก
พลเอกประยุทธ์จันโอชาพลเอกประยุทธ์ก็จบมัธยมก็คือโรงเรียนเตรียมทหาร
ปริญญาตรีโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นยี่สิบสามนะคะ
ส่วนพักเพื่อไทยเสนอคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นายชัชชาติสิทธิพันธ์
และนายชัยเกษมนิติสิริพรรคเพื่อไทยส่งครบสามชื่อเลยนะคะ
ประชาธิปัตย์เสนอชื่อเดียวคือนายอภิษฎเวชาชีวะค่ะ
พักอนาคตใหม่ค่ะเสนอชื่อเดียวนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ
เตรียมอุดมศึกษาจบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์ต่อปริญญาตรีนะคะ
ปริญญาโทโอ้โหจบเยอะเลยนะคะ
แล้วก็มีจบกฎหมายธุรกิจระหว่างประเทศด้วย
พรรคชาติไทยพัฒนาเสนอชื่อเดียวนะคะ นางสาวกาญจนาศิลปะอาชา
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
เลยนะคะนายสุวัสดิลิปตะพันลบนายเทวัลลิปตะพันลบ
และนายแพทย์วรรณรัฐชานุกูล พรรคประชาชาติเสนอสามชื่อเลยนะคะ
นายวันมุธมัธนอมธาพันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่อง
และนางสาวนหทัยทิวไผ่งาม อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่เรารวบรวมมา

ก็เลือกคนที่ท่านรักเลือกพักที่ท่านชอบ

เป็นระบบจัดสรรปันส่วนผสม
ใช่ค่ะ ซึ่งนับจากนี้เป็นต้นไปการเมืองไทยเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ก็จะชัดเจนขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับพักการเมืองต่างต่าง
สมัครในแต่ละเขตผู้สมัครบัญชีรายชื่อแคนดิเดตนายก
รู้กันหมดแล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจากนี้ในวันประกาศ
คุณสมบัติผ่านของกรกตสิบห้ากุมภาพันธ์ ค่ะ
ท่านติดตามในไทยรัฐทีวีในข่าวทุกช่วงนี่แหละ
รวมทั้ง รายการดีเบตเลือกตั้งด้วย ใช่
เราเริ่มวันจันทร์หน้านะคะ วันจันทร์หน้านะครับ